แต่พูดถึงกล้องห้วยไร่คุณผู้ชมค่ะ
สัญญากับใครไว้แล้วทำตามสัญญายังไง
มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเท้าความก่อนนะคะ
คือกล้องห้วยไร่เนี่ยเขามีถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ

เฮ้ยมีแก๊งเด็กมาเกาะกำแพงดูอะเออ ยังไงอะ
ภาพก็ออกมาอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมค่ะ
ทันทีที่ได้ยินเสียงตะโกนนะบอกเรียกอยู่ข้างกำแพง
หนุ่มกล้องเนี่ยก็รีบวิ่งปรีเข้าไปหาเลย
ได้ยินแววด้วยนะว่าน้องอยากขอถ่ายรูปด้วย

กล้องเนี่ยก็เรียกนะเรียกหากำลังเสริมทันที
นุกธนดลจ๋านุกนุกนุกมาด้วยกัน
เข้าสมาคมคนรักเด็กไปด้วยเลย
คือปีนกำแพงคุย ทำอะไร
แล้วก็ด้วยความที่แบบมันมีระยะห่างไง

แต่ก็ไม่เกินความสามารถนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ปีนกำแพงเลยนะขึ้นไปหาน้องเลย

ลูกโป่งเต็มเลยไม่ใช่นะจ๊ะ

เพราะว่าน้องเป็นเด็กที่ครอบครัวนั้นมีปัญหา
ก็เลยต้องมาอยู่รวมกันที่นี่ค่ะ
กล้องเนี่ยเขาก็ยังบอกไว้อีกด้วยนะคะว่า
ที่ไปนั่งคุยกับน้องบนกำแพงเนี่ย

เขาก็เลยจัดให้วันรุ่งขึ้นเลยค่ะ

เลยเอาไอติมไปให้น้องตามสัญญา

ยังมีพวกแบบว่านมกล่องรสช็อกโกแลตนะ

รวมถึงอุปกรณ์กีฬาด้วยค่ะ
แล้วก็นุกธนดลแล้วก็แฟนคลับเนี่ย

เพื่อหาซื้อของในครั้งนี้ด้วย

ที่บ้านพักเด็กนี่แหละแล้วก็ครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ได้ทำการ์ดน้อยค่ะ
เป็นการอวยพรให้กับกล้องแล้วก็นุ๊กด้วยนะ
เพื่อเป็นการขอบคุณที่แบบช่วยเหลือ

คุณผู้ชมนิดนึงละกันโฟกัสที่การ์ดแต่ละใบ
โอ้โหน่ารักมากค่ะใช่รู้เลยว่าน้องตั้งใจทำ
เขียนข้อความด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีการระบายสีอย่างสวยงาม
วาดรูปของนี่ด้วยพี่ก้องพี่นุ๊กนะ
ใส่เสื้อเบอร์เก้ากับเบอร์สิบเอาไว้ด้วยโอ้น่ารักมากเลย
อันนี้เบอร์เก้าเบอร์สิบก็น่าจะเห็นจากที่เขาไปเกาะกำแพงดูกันนะนะ
เสื้อบอลใส่เสื้อบอลเออน่ารักดี
น่ารักมากเลยนะคะก็เป็นโมเมนต์ดีนะคะของคนใจบุญค่ะ